สำหรับพิธีกรคนดังของเราพี่อันภูวนาศนะคะ
หลังจากที่เข้าสู่ประตูวิวากับแฟนสาวคุณจ๋าอลิสาไปเกือบปีแล้ว

แต่เอ๊ะไม่มีวี่แววมาสักทีหนึ่งเนี่ยนะสินะคะ
ซึ่งพี่อันเองก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

แล้วก็ให้ภรรยาสาวไปฝากไข่ด้วยเหมือนกันค่ะ
รวมถึงยังมีคนแนะนำให้เขาไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
แต่ส่วนตัวของพี่อันแล้วเนี่ยอยากจะลองวิธีทางธรรมชาติก่อน
ด้านผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวก็รออุ้มหลานด้วย
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับกดดันให้ทั้งคู่เครียดหรอกนะคะ

แต่ว่า ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ไม่มีเวลาแล้วอะไรไม่ได้ถึงขนาดนั้นมี
มีพึ่งไว้บ้างแล้วนั่นก็คือเก็บไข่ไว้
ใช่ไม่ฮะทางคุณจ๋าเก็บไข่ไว้เขาเก็บไว้ตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้ว
ถ้าถึงจุดหนึ่งก็ยังมีทางเลือกในชีวิตไว้ได้หลายอย่าง
ก็ถ้าธรรมชาติได้ก็ธรรมชาติโอ้โหก็มีคนสารพัดจะแนะนำบอกว่า
โอ้โหยาจีนกินเห็ดนู่นสิบินไปประเทศจีนขอวัดนู้นสิโอ้โหเพียบ
ปกติเราไม่ใช่แนวมูเตเลย ก็ไหว้ก็อธิษฐานไปไปเรื่อยๆ ด้วยความตั้งใจแต่เรา ไม่ไม่ไม่เรากูจ๋าเขาเป็นคริสต์เขาก็จะแบบ
ว่าแล้วแต่พระเจ้าต้องผ่อนคลายต้องไม่เครียดก็พยายามไม่เครียดนะครับ เขาไม่เร่งแต่เขาถามแต่เขาก็จะถามแบบ
ไม่ได้เร่งนะเข้าใจป่ะเขาจะบอกไม่ได้เร่งนะกลัวเครียดไง
อยากให้เขาเป็นคนที่แข็งแรงสมบูรณ์อะไรแบบนี้
ผมรู้สึกว่าห่วงตรงนั้นมากกว่าไม่ได้ห่วงว่ารีบ
แต่แบบว่าถ้ามาก็อยากมาเมื่อทุกอย่างพร้อมจริง
นี่ไงที่เขาบอกว่าช้าได้พระเล่มงามก็จะรอให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ก่อนพี่อันเขาบอกว่าไม่เร่งไม่รีบนะแต่ถ้ามาก็ดี
ก็นั่นน่ะสิหลายคนก็รอคอยกันอยู่นะคะ